ส่วนเรื่องคดีของคุณแตงโมนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบนะครับในส่วนของคุณแม่พนิดา
คุณแม่ของคุณตังโมที่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เนื่องจากผู้ที่เสียชีวิตคือลูกสาว ตั้งทนายกิจสนะเอาไว้
ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นทนายเดชา ค่ะ แต่สสมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หรือว่าสสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยซึ่งก็ไป
ตามหาวงจรปิดเพื่อจะคลี่คดีของคุณตังโมมาตลอด
ไปช่วยหาร่างตั้งแต่วันแรกแรกด้วยอะแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอตั้งทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ย
ให้เป็นที่ปรึกษากฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัย ให้ติดตามคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก็แล้วกัน
ค่ะหลังจากที่คุณแม่บอกไปช่วยทนายเดชาแต่ว่าอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์ไม่ต้องมาพูดอะไรอีกแล้วนะ
วันนี้สสเต้นะครับ พร้อมด้วยรองหัวหน้าพัก แล้วก็ทนายกฤษณะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันอย่างเป็นทางการนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่บ้านพักย่านรัฐนาธิเบสหลังจากที่ออกข้อบังคับพัก
แต่งตั้งที่ปรึกษาด้านกฎหมายหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ในคดีของคุณแตงโม มีนายกิษณะ แล้วก็นายอัจฉริยะด้วยเป็นที่ปรึกษานะฮะ
แล้ววันนี้ก็มีการมอบงานกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางสสเต้มงคลกิจบอกว่าเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคมนะครับ
แล้วก็มองว่าทนายกิจสนะเกาะคดีนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น
เคยเป็นทนายความของคุณแม่คุณแตงโมน่าจะรู้ข้อมูลหลายเรื่อง
แล้วก็มองว่าทนายกิจสนะเป็นคนตรงไปตรงมา
ประกอบกับทางพักเองก็มีนโยบายปฏิรูปด้านการสืบสวนสอบสวนอยู่แล้ว
ก็เลยอยากให้คดีนี้มีความกระจ่าง
ส่วนประเด็นหลักฐานใหม่ต่างสสมงคลกิจบอกว่า
ตอนนี้ได้เก็บคราบเลือดที่ไปเจอในวันก่อนใส่ถุงซิปล็อกอย่างดี
ลักษณะเป็นเลือดเก่ามีฝุ่นทับอยู่ด้วยเป็นคราบเลือดที่เหมือนกับถูกล้างไปแล้ว
ไปเจอที่ชั้นสองของประตูระบายน้ำเทศบาลบางกรวย
ระหว่างตอนนั้นเนี่ย ไปเจอเนี่ยคือเป็นช่วงประตูระบายน้ำระหว่างวัดข้างคาวกับวัดรุ่ม
เป็นจุดที่เจอศพคุณแตงโมที่ลอยน้ำผ่านไปห้าสิบเมตร
ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าคราบเลือดนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า
แต่อยากให้สิ้นข้อสงสัยก็เลยให้คณะทำงานทำหนังสือถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะได้ส่งคราบเลือดเนี่ยไปพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

แต่พอเรากลับมาประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยมันถูกล้างไปแล้ว
พอมันถูกล้างไปแล้วเนี่ยแต่มันเป็นการล้างแบบรีบๆล้างแบบรีบๆซึ่งเราก็ไปเก็บข้างๆเอา
ข้างๆเอาก็ได้รับคำชี้แจงจากคนที่เขาดูแลว่า เดี๋ยวเป็นเลือด ปลาช่อนบ้างปลาดุกบ้างนะ
แต่เพื่อต้องการที่จะ ให้สิ้นสงสัยจะได้ตัดประเด็นไปว่าตกลงมันเลือดอะไรก็ เดี๋ยวจะให้คณะทำงานเนี่ยของพรรคเนี่ย ทำหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ส่งเนี่ยไปพิสูจน์ว่าตกลงมันเป็นเลือดอะไรกันแน่
คือสสเต้เนี่ยสงสัยว่าจะเป็นคดีเป็นเลือดที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณตังโมหรือเปล่า
แต่วันนั้นไปเจอเนี่ยสักพักนึงมีเจ้าหน้าที่มาล้างไปมีคนที่เขาดูแลประตูน้ำมาล้างบอกโอ้เลือดปลาดุก
แถวนี้เขามีคนหาปงหาปลาเนี่ยเอาปลามาทุบมาอะไรแถวนี้เยอะไปหมด
ตอนนี้ก็เลยจะขอส่งหน่อยเพราะว่าเก็บมาได้ส่วนหนึ่ง ค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องผ้าสีขาวที่คุณตังโมใช้พันตัวนะฮะ
ตอนนี้เป็นวัตถุพยานที่ยังหาไม่เจอ
สสเต้บอกว่าก็สงสัยว่ามันหายไปไหน
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ที่กำลังงมหาอยู่ที่ท่าเรือเทเวศเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าก็ไม่เจอ
คือมันเหมือนลักษณะเป็นกระโปรงลูกไม้ใช่ไหมคะที่เธอใส่เอาไว้
ซึ่งมันหายไปไหน แล้วมันจะหายก็หายธรรมดาทั่วไปหรือมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่า

ส่วนทนายกิจสนะนะครับบอกว่าการหาหลักฐานต่างที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ให้ดูเจตนาเป็นหลัก เชื่อว่าสสมงคลกิจเนี่ย
คลี่คดีจริงนะฮะไม่ได้จะหาหลักฐานเพื่อมาใส่ร้ายใคร
แล้ววันนี้ถ้าอยากจะขอบคุณเนี่ยขอขอบคุณ คุณแตงโมเป็นคนแรก
เพราะที่ผ่านมาจะพกรูปของคุณแตงโมไว้ในเสื้อสูตรอยู่ตลอดเวลา
ธนายกิจสนะบอกเวลาออกไปหาข้อมูลอะไรเนี่ย
บางทีก็หาอะไรไม่ได้เลยก็จะหยิบรูปคุณแตงโมขึ้นมา
แล้วเอามาลูบที่ใบหน้าของตัวเองนี่ฮะเขาบอกนี่แบบนี้นะครับ
แล้วก็คิดในใจว่าขอให้แตงโมเนี่ยช่วยพี่หน่อย ช่วย ดนบันดาล ให้พี่เนี่ยได้เจอหลักฐานใหม่ๆหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าคุณแตงโมจะโดนบันดาลให้ตัวเองเนี่ยได้มาทำงานช่วยสสเต้มงคลกิจหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าทุกวันนี้ยังติดต่อกับทนายเดชาและคุณแม่คุณแตงโมอยู่เหมือนเดิม
ยังให้ความเคารพไม่ได้ขาดการติดต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เมื่อวานยังได้คุยกับคุณแม่คุณตังโมอยู่เลย ก็ยังมีการให้กำลังใจกัน
ซึ่งคุณแม่เองก็เป็นห่วงเรื่องคราบเลือดบนเรืออยู่เหมือนกันอยากให้ติดตามเรื่องนี้
นะครับแล้วก็จะลูบหน้าเธอ แล้วก็จะบอกว่า แตงโมเอ้ยช่วยพี่หน่อย วันนี้พี่เหนื่อย
อะไรก็ได้โดนบันดาลใจให้พี่ได้เจออะไรสักอย่างหนึ่งบ้างนะครับ
บางครั้งมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นที่ทำให้ผมได้เจออะไรหลายๆอย่างนะครับ
ก็ เริ่มต้นก็ขอ ระลึกถึงน้องแตงโมก่อนนะครับ
แล้วก็ขอบคุณที่น้องพาพี่มาพบพี่เต้ในวันนี้
ที่ผ่านมาคือผ่านไปผมได้เรียนรู้รับรู้และเข้าใจ
และเดินหน้าต่อไปในวันนี้นะครับ
ผมจะไม่ร้องไห้เหมือนเดิมอีกแล้ว
เพราะว่าวันนี้ผมผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว
ขณะเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณมงคลกิจบอกว่า
ตอนนี้ทั้งที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพักก็มีทนายกิจสนะแล้วก็คุณอัจฉริยะเนี่ย
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะฮะ

คุณอัจฉริยะบอกว่า ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เดี๋ยวจะแถลงข่าว
เกี่ยวกับเหตุการณ์ความจริงอีกเรื่องหนึ่งอีกมุมหนึ่งในคดีของคุณแตงโม

ตอนนี้ได้แยกเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับ
แต่ทางพักไทยศรีวิรัยที่ตัวเองเป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าพักเรื่องกฎหมายเนี่ยบอกว่า
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็เลยนัดพร้อมกันเลยว่ายี่สิบเก้ามีนาคมเดี๋ยวได้ฟังพร้อมกัน

ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะจำโพสต์นี้ของอาจารย์ปรเมศได้คืออาจารย์เคยโพสต์เอาไว้ว่าห้าคนบนเรือเนี่ยได้ไปปรึกษานักกฎหมายคนนึงตอนที่เกิดเหตุแล้วนักกฎหมายคนนั้นน่ะไปแนะนำทั้งห้าคนบอกว่าอย่าเพิ่งไปพบตำรวจจนกว่าจะได้เจอกับนักกฎหมายคนนี้ก่อน

คนก็ขยายผลไปต่างนานาว่าเอ๊ะนักกฎหมายที่ว่านั่นคือใครทนายตั้มหรือเปล่า
อันนี้คือที่อาจารย์ปรเมฆโพสต์ล่าสุดวันนี้นะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ปรเมศเลยต้องมาเคลียร์ประเด็นเรื่องนี้เพราะว่าคนโยงไปหาทนายตั้มอาจารย์ก็เลยต้องโพสต์ใหม่บอกว่าที่ผมพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วก็คือผมไม่ได้หมายถึงทนายตั้ม
คือก่อนที่อาจารย์ ก่อนที่อาจารย์จะโพสต์วันนี้เนี่ยอาจารย์ให้สัมภาษณ์ ใช้คำว่านักกฎหมาย

ให้สัมภาษณ์ว่ามีทนายความคนหนึ่งบอกกับห้าคนบนเรือว่าอย่าเพิ่งไปหาตำรวจ จนกว่าจะได้มาคุยกับผม

คนก็เลยไปตีความเข้าใจผิดว่าเอ๊ะจะเป็นทนายคนไหนอะไรยังไง

อาจารย์ปรเมฆก็เลยมาโพสต์วันนี้ ว่าไม่ใช่ทนายตั้ม
ไม่ใช่ค่ะ
ขอดูโพสต์วันนี้หน่อย คือความจริงก่อนนั้นคือให้สัมภาษณ์ก่อน อ่าโพสต์ที่เอาขึ้นมาสักครู่นี้ฮะ
โพสต์ชี้แจงล่าสุดเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่แล้ว คืออ้าว
หยุดไปด้วย คืออาจารย์ปรเมฆเนี่ยโพสต์วันนี้

แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือให้สัมภาษณ์กับสื่อ

มาณว่าห้าคนนั้นเนี่ยคดีมันสับสนวุ่นวายไปหมด
เพราะวันที่เกิดเหตุห้าคนนั้นไม่ได้ไปหาตำรวจเนื่องจากมีทนายความคนนึง
บอกกับห้าคนนั้นว่าอย่าเพิ่งไปหาตำรวจนะจนกว่าจะได้คุยกับผม

ทีนี้คนก็ไปเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเป็นทนายคนไหน
โดยเฉพาะไปเข้าใจผิดว่าเป็นทนายตั้มหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะว่าช่วงแรกที่เกิดเหตุตอนนั้นยังไม่เจอร่างคุณแตงโมเลยนะ
ก็มีคนบอกว่าทั้งห้าคนได้ติดต่อทนายตั้ม

ตั้มก็ออกมายอมรับจริงว่าทั้งห้าคนติดต่อมาจริงขอให้เป็นทนายให้แต่ว่าทนายตั้มปฏิเสธไป
วันนี้อาจารย์ปรเมฆก็เลยต้องโพสต์บอกว่าผมไม่ได้หมายถึงทนายตั้ม
ใช่ค่ะบอกว่าไม่ได้หมายถึงทนายตั้มตั้มน้องผมไม่เกี่ยว
อาจารย์บอกอย่างนี้คืออาจารย์บอกว่าอาจารย์มีรุ่นน้องเป็นตำรวจแล้วก็เลยได้คุยกัน
แล้วตำรวจก็บอกว่าเออห้าคนมีการติดต่อนักกฎหมาย
อาจารย์ประเมฆเนี่ยอาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุมเป็นอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
ตกลงแล้วที่พูดไปวันนั้นมันคือยังไง ตั้มนี่ผมผมก็มาน้องรักนั้นเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่ผมผมไม่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ อย่าไปพาดพิงกันเลยนะเอาเอาแค่นั้นว่า จะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
รวจเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้เท่านั้นเองครับ วันนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
ไปสัมภาษณ์ทนายตั้มถึงประเด็นนี้แหละ

ซึ่งธนายตั้มก็บอกว่าโอ๊ยโทรคุยเคลียร์กับอาจารย์ปรเมฆเรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาเองก็รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์โพสต์เนี่ยไม่ได้หมายถึงทนายตั้มหรอก
มีการคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายแล้วนะครับ แล้วก็อาจารย์ปรเมศเนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์แล้วว่ายืนยันว่าไม่
ใช่ผมนะครับแล้วก็บอกว่าผมเป็นน้องชายเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้โกรธอะไรอาจารย์ปรเมฆนะครับก็คืออาจจะมีการคนอาจจะเข้า
จะติดต่อทนายอยู่สองคนมั้งค่ะทนายตั้มเนี่ยเหมือนกับจะนัดตอนเย็นอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่สุดท้ายทนายตั้มก็ไม่รับทำคดีให้

หลังเกิดเหตุเนี่ยแทนที่จะเป็นตำรวจเนี่ยยืนยันนะครับว่า
ส่วนเรื่องคดีของคุณแตงโมเกี่ยวกับเรื่องที่มีเลือดที่ในตาเนี่ย
ขอให้ประชาชนทำความเข้าใจว่าศพนั้นจมอยู่ในแม่น้ำ
จะมีสภาพแวดล้อมที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลาจากกระแสน้ำจากการที่เรือสัญจร
แล้วก็พื้นผิวใต้แม่น้ำด้วยการที่ร่างจะไปโดนสิ่งของ
กระแทกกับวัตถุก็สามารถเกิดขึ้นได้
สำหรับเรื่องที่จะต้องนำคนใดคนหนึ่งหรือว่าห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จ
โดยเฉพาะคุณแซนที่นั่งอยู่ท้ายเรือ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าต้องเข้าใจว่าการสอบสวนโดยเครื่องจับเท็จนั้น
มีมานานแล้วแล้วก็ไม่สามารถเชื่อถือได้
ปัจจุบันสหรัฐยังยกเลิกการใช้ไปนานแล้วด้วย
เพราะคนที่โกหกเก่งก็สามารถควบคุมร่างกาย
ให้ผ่านเครื่องจับเท็จได้ไม่มีพิรุษ แล้วข้อมูลที่ได้จากเครื่องจับเท็จนั้น
ส่วนใหญ่จะไม่นำมาประกอบสำนวนคดีเพราะขาดความน่าเชื่อถือ
แต่การนำตัวบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จจะกระทำไปในแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ก็คือเพื่อดูเรื่องของปฏิกิริยาสำหรับคนที่มีจิตอ่อนอันนี้จะสามารถใช้ได้ แต่บ้านเราเนี่ยอาจจะใช้ทดสอบ